โอ้โหคุณผู้ชมคะวันนี้มันกลายเป็นประเด็นร้อนนะคะ
เรื่องราวของคุณนกอุศนีดาราสาวชื่อดังนะคะ
ประเด็นมันมีอยู่ว่าคุณนกอุศนีโดนทำของใส่หรือเปล่า

เพราะว่าน้องสาวของคุณนกอุศนีค่ะคุณเล็กอรุณี

คุณเล็กเนี่ยถึงขั้นไปหาหมอปลา
ไปคุยกับหมอปลามือปราบสัมภเวสีบอกว่าช่วยหน่อยเถอะ
คุณนกอุศนีพี่สาวเนี่ยโดนทำของใส่แน่เลย
เนี่ยนะคะภาพตอนที่น้องสาวคุณนกไปเจอหมอปลา
คือเธอบอกว่าสงสัยอดีตผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกสาวท่านหนึ่ง
อดีตผู้จัดการคนนี้ทำของใส่คุณนกหรือเปล่า
เพราะว่าคุณนกเนี่ยขาดการติดต่อกับญาติพี่น้องเลย
ติดต่อไม่ได้เป็นเดือนตัดขาดไปเลยแล้วมันก็มีอะไรแปลกหลายอย่างมาก
เดี๋ยวดูบางช่วงบางตอนของคลิปนี้กันก่อนค่ะ
มีหลายคนทักแล้วก็คือเขาไม่เหมือนเดิมเลยตอนนี้คือทางฝั่งโน้น อดีตผู้จัดการแล้วเขาก็พูดอะไรเขาเชื่อหมดทุกอย่างเลยเขาไปอยู่โคราชโดยที่ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนไม่รู้ไปอยู่กับคนที่ เป็น เป็นพรรคพวกกับอดีตผู้จัดการ
ตอนนี้เขาระแวงว่ามีคนตามฆ่าเขาเหรอ ใช่
ใช่เขาไม่สามารถกลับมาอยู่บ้านที่กรุงเทพไม่สามารถไปทำงาน
ไม่สามารถไปบ้านเพื่อนตามที่ต่างในกรุงเทพได้และไม่สามารถกลับบ้านที่ต่างจังหวัดได้
เพราะ อดีตผู้จัดการและพักพวกบอกว่า ทางอีกฝั่งหนึ่งส่งมือปืนไปเฝ้าอยู่ทุกที่เขาไม่สามารถไปได้เลย
นี่ค่ะ เรื่องราวที่คุณเล็กน้องสาวแท้ๆของคุณนกอุศนีเล่าให้
ปลามือปราบสัมภเวสีฟังเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ
แต่ย้อนไปนิดเดียวคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ
คุณนกอุศนีกับอดีตผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกสาวท่านหนึ่งอะค่ะ
ก็ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีอะไรกันมาก่อนหน้านี้
เขามีคดีคู่กันอยู่นี่ ใช่แต่ประเด็นคือ
คุณเล็กบอกว่าก็อดีตผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกสาวคนนี้
บอกกับคุณนกว่า ดาราที่เป็นอดีตเพื่อนสนิท
ส่งผู้หญิงคนนึงมานอนกับสามีฝรั่งชาวอเมริกัน
จะได้ไปยอมกันในชั้นศาลวิธีแก้คือ
คุณนกต้องไปหย่ากับสามีนะ คุณนกก็รีบไปหย่า
โดยที่ไม่เห็นมีคลิปอันนั้นที่ว่าเลยอะมีคลิปจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
และสามีก็ไม่ได้นอกใจตามที่กล่าวอ้างด้วย
คุณเล็กบอกเพิ่มเติมนะคะบอกว่า
อดีตผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกสาวท่านหนึ่งคนนี้
กับพักพวกของเขา ชอบคุยกับคุณนก
ว่าเนี่ยมีคนส่งมือปืนมาตามล่าคุณนกนะ ส่งมือปืนมาตามล่าทุกที่เลย
ไม่ว่าจะไปไหนไปถ่ายละครไปบ้านเพื่อน
หรือแม้กระทั่งอยู่ที่บ้านของตัวเองเหมือนมาเฝ้าตามฆ่า
จนคุณนกไม่กล้าไปไหนไม่กล้าใช้รถ
เพราะคิดว่าเอ๊ะโดนทำของใส่อะไรหรือเปล่า
และประเด็นสำคัญมากก็คือคุณนกเนี่ยขาดการติดต่อกับครอบครัวไปเลยครับ
ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ธันวาคมปีที่แล้วอยากจะให้หมอปลาหาทางช่วยคุณนกอุศนีพี่สาวของเธอหน่อย
ไม่รู้ว่าโดนของหรือเปล่า โอ้โหวันนี้คนพูดถึงเยอะ อื้อฮือ
คนพูดถึงเยอะมาก ล่าสุดค่ะคุณนกอุศนีเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแล้วนะคะ
ครับ สิ่งที่คุณนกชี้แจงเอ้ามันคนละเรื่องกับที่น้องสาวบอกเลย
เอาเหรอฮะ คุณนกบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าหลายเดือนก่อน
มันช่วงโควิดสิบเก้าอะเนาะงานในวงการบันเทิงมันก็เลื่อนออกไป
ก็เลยใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ต่างจังหวัดเดินสายทำบุญกับเพื่อน
ปฏิบัติธรรมทำโรงทานอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังโทรคุยกับคุณแม่เป็นปกติ
ไม่เคยขาดการติดต่อตามที่น้องสาวบอกนะ ส่วนที่น้องสาวไปพาดพิงบุคคลที่สาม อืม
บุคคลที่สี่ว่ามาทำของใส่เนี่ยคุณนกบอกว่าไม่จริงนะคะ
ไร้สาระมากเธอเองยังมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนไม่ได้โดนทำของค่ะ
เรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่น้องสาวเธอคิดเองเออเองแล้วมันกลายเป็นว่าสร้างความเดือดร้อนเสียหายให้กับคนอื่น
คุณนกก็เลยขอโทษบุคคลที่ถูกพาดพิงถึงด้วยนะคะ ครับ
คุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเรานะครับ
ถามไปยังคุณเล็กน้องสาวของคุณนกอุศนี
ว่าเออเห็นที่พี่สาวโพสต์หรือยังนะเธอบอกว่าเอาเห็นแล้วล่ะ
แต่ก็อยากให้พี่สาวเนี่ยโทรหาเธอด้วยไม่ใช่โทรหาแค่แม่
เพราะตอนนี้ทุกคนเป็นห่วงมากยืนยันว่าที่เธอพูดไปทั้งหมดเป็นเรื่องจริง
ที่คอยปั่นกระแสบอกว่ามีมือปืนตามไปทุกที่จนนกไม่กล้าออกไปไหน
เรื่องทำของตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลซึ่งเธอได้คุยกับหมอปลาแล้ว
ก็คิดว่าไม่เกี่ยวกับคุณสัยแต่สาเหตุที่พี่สาวเปลี่ยนไป
น่าจะมาจากสิ่งของอย่างอื่นหรือเปล่า
ซึ่งอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
แต่หมอปลาบอกว่าถ้าได้คุยกับคุณนกอุศนีดาราสาวชื่อดังเนี่ย
เดี๋ยวยังไงจะลองสอบถามดูให้ว่าเกิดจากอะไรยังไงบ้าง
คุณเล็กก็เลยฝากไปถึงพี่สาวขอให้ตั้งสติ
แล้วเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นให้ได้
ส่วนคนที่อยู่เบื้องหลังอย่ามาทำลายอนาคตกันอีกเลย
เพราะแค่นี้ก็แทบจะไม่มีที่ยืนในวงการอยู่แล้ว เฮ้ยทำไมออกมาแล้วเป็นหนังคนละม้วนเลยคือก็อยากให้เข้าใจเนาะว่าความจริงมัน
สร้างเรื่องที่กระทำเขาอันนี้คือประเด็นนี้มากกว่าที่อยากให้สังคมได้รับรู้ระบุได้เลยเป็นคุณบอกับคุณกอ
บุคคลที่สามกับสี่เขาก็ปั่นให้ ให้เชื่อว่าพี่อะ กำลังทำลายเขา ใน
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องคดีหรือเรื่องความปลอดภัยของชีวิต
ตอนนี้ที่เขาไม่คุยกับพี่เพราะว่าเขาพี่คิดว่าเขาถูกปั่นหัวให้เชื่อแบบนั้น
กับนกเนี่ยพี่ไม่มีอะไรที่ที่รู้สึกว่าพี่ทำผิดต่อเขาเลย

ที่อยากจะบอกจริงอยากจะสื่อจริงอยากจะสื่อถึงคุณกอกับคุณบอ

สิ่งที่คุณทำเรารู้สึกว่ามัน
มันทำลายชีวิตคนคนนึงเลยนะ

ที่มองนกแทบไม่เหลืออนาคตให้ยืนอยู่ในสังคมแล้ว
นี่น้องสาวคุณนกเขาเขาบอกชื่ออักษรย่อมานะ

บางทีพอเห็นข่าวพวกนี้เราก็แกะไม่ออกนะว่าใครเป็น
ข่าวใส่ไข่คุณมดดำกับพี่หนุ่มกัญชัย
เพราะว่าน้องสาวของคุณนกเขาร้องมาเนี่ยหมอปลาจะว่ายังไงลองฟังนะฮะ

และก็ไม่เชื่อว่าจะมีคน ตามฆ่าตามยิง
และที่สำคัญน่ะนกยังกลัวว่า
ในรถเนี่ยมีกล้องวงจรปิดน่ะ

เอ่อเขาเรียกว่าเท่าหัวน็อตน่ะ

ผมไม่กล้าสรุปว่าเขาโดนของ

เบื้องต้นผมยังไม่กล้าสรุปเพราะผมยังไม่ได้เจอตัวของนกเลย
ถ้านกมั่นใจว่านกไม่โดนไสยศาสตร์ นกต้องมานั่งคุยกับครอบครัวก่อน
เพราะตอนนี้ครอบครัวและคนใกล้ตัวเนี่ยเขากลัวเรื่องนี้มาก อ่า อย่างน้อยวันนี้ก็เห็นความเคลื่อนไหวของคุณนกอุศนี ใช่ไหมฮะที่เธอออกมาโพสต์บอกเล่าเรื่องราวผ่านทางไอจีส่วนตัวนะครับ ใช่ค่ะ ค่ะ